ถูกปล่อยตัวออกมาได้เพียงแค่สามสัปดาห์
ดูเหมือนว่าชีวิตตอนนี้จะเจอเข้ากับเรื่องยุ่งซะแล้ว
เมื่อนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานช่วยเหลืออาชญากรรม
เขาได้หอบเอาหลักฐานคลิปเสียงสนทนาปริศนา
เข้าร้องเรียนผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจนครบาน

มีเจ้าหน้าที่ร่วมกันทุจริตช่วยเหลือให้นักแสดงสาวหลุดพ้นจากคดี
ร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดในชั้นศาล
จึงอยากให้พิจารณาใหม่อีกครั้ง
งานนี้เรื่องราวจะจบลงยังไงก็ต้องสอบสวนตัดสินพิจารณากันด้วยหลักฐานกันต่อไปนะคะ
คือต้องบอกว่าเอมมี่เนี่ยเพิ่งออกมาแถลงข่าวได้เพียงไม่ถึงสามสัปดาห์

ไม่ถึงเดือนเลยตอนนี้ก็มีดราม่าเข้ามาแบบนี้แล้ว
ก็ต้องเอาความจริงเข้าสู้แล้วว่าเรื่องจริงมันเป็นอย่างไร
แต่ตอนนี้เขาบอกว่ามีหลักฐานมีคลิปทรงคลิปเสียง

เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเรื่องนี้จะลงเอยยังไงกันนะ
ก็ติดตามกันต่อไปยาวกับบันเทิงไทยรัฐได้นะคะ